ที่ทราบค่ะว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าตอนประมาณสักตีห้าครึ่ง
แรงงานไทยทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบคนค่ะเดินทางสู่ประเทศไทย
แล้วก็ตั้งแต่สนามบินอุตภัวร์
ก็มีคนที่บาดเจ็บเนี่ยมาด้วยนะคะกับไฟล์ทนี้
โดยช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งค่ะเช้ามืดเลยของวันนี้ค่ะ
บินตรงจากเมืองดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ
เดินทางถึงประเทศไทยเป็นเที่ยวบินพิเศษ
ตามที่รัฐบาลสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงคมนาคมและกระทรวงกลาโหมประสานงาน
ก็เข้าสู่สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
อย่างที่บอกกลับมารอบนี้นะคะคุณผู้ชม เก้าสิบ คนด้วยกัน
แล้วตอนกลับมาถึงแหละแน่นอนการเดินทางก็หลายชั่วโมงยาวนานนะคะ
มีทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปรอต้อนรับ
ก็ดีใจนะที่แรงงานไทยของเรากลับบ้านอย่างปลอดภัย
หลายคนอาจจะยังภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
มีการต้อนรับแรงงานไทยด้วยอาหารค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องมีอาหารแบบที่เชื่อว่าใครหลายคน
น่ะนะถ้าไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็คงอยากจะรับประทานแหละลองดูหน่อยสิเนี่ย
เมนูผัดกระเพราไก่ไข่ดาวมีไก่ทอดมีน้ำส้มคัน
มีขนมไทยด้วยนะคะเตรียมมอบจัดไว้เป็นชุดๆอย่างดีเลยนะคะ
ให้กับแรงงานค่ะรับประทานเป็นอาหารเช้ามื้อแรก
หลังจากเดินทางถึงประเทศไทยค่ะ
คุณแซคนัทวินของเราเนี่ยไปพูดคุยด้วยนะคะ
หนึ่งในแรงงานไทยชาวจังหวัดอุดรธานี ชื่อว่าคุณณัฐพงษ์ดวงจันทร์ค่ะ
แล้วก็เขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคุณผู้ชมดูนะ
บาดเจ็บที่บริเวณขาแล้วต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์ออกมาแบบนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่เอาวิวแชร์มาให้ลงมาจากเครื่องบินเพราะเขาโดนสะเก็ดระเบิดค่ะ
เจ้าตัวบอกแบบนี้ผมไปทำงานเป็นลูกจ้างทำสวนเกษตรนะ
อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเอาจริงโหติดอยู่กับฉนวนกาซ่าเลยนะคะ
แล้วมีเพื่อนคนไทยอีกสิบคนด้วยทำมานานสี่ปีแล้วนะคะ
จริงยังเหลือสัญญาอีกประมาณหนึ่งปี
เช้าวันที่เจ็ดตุลาคม ทางด้านของคุณณัฐพงษ์เล่าแบบนี้บอกว่า
ผมยังไม่รู้หรอกนะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่สิ่งที่ได้ยินคือเสียงระเบิดกับอาวุธปืนโอ้โหดังสนั่น
พอได้ยินแบบนั้นแน่นอนแหละทุกคนค่ะ
ตัวผมเองเพื่อนแรงงานชาวไทยก็ต้องพากันหมอบเพื่อเอาตัวรอด
สุดท้ายกลายเป็นมารู้ตัวอีกทีผมโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาขวาถึงสองจุด
เพื่อนผมพยายามหลบหนีออกจากจุดนั้น
หลายคนก็ช่วยผมด้วยนะคะพยุงผมทั้งที่มีอาการบาดเจ็บ
หนีค่ะพยายามหนีเข้าไปอยู่ในบังเกอร์ค่ะ
แล้วมีเพื่อนแรงงานคนอื่นก็หนีเอาตัวรอดเข้าป่าก็มี
อยู่กับอาการบาดเจ็บแบบนี้ถึงสองวันจนกระทั่งมีทหารเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
เช้าก็จะมีคนไปตอนเช้า ที่เจ็ด ตั้งแต่วันที่เจ็ดเลยใช่ไหมครับ มีคนโดนสะเก็ดระเบิดอีกเยอะไหมพี่ที่นู่น ก็น่าจะหลายคนอยู่ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง

เจ้าตัวบอกแบบนี้ด้วยนะมีกลุ่มแรงงานเล่าให้ฟังแบบนี้
คือกลุ่มแรงงานก็เล่าหนึ่งในคนไทยคุณที่เป็นกลุ่มแรงงาน
ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ตอนที่ระเบิดตกลงมาตรงบริเวณจุดที่พวกเขาทำงานอยู่
ซึ่งมันเป็นสวนเกษตรนะคะมีเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยนะ
บาดเจ็บหนึ่งรายแล้วเขาเนี่ยเห็นเพื่อนตายแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ

จังหวะนั้นหมอบคลานหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
แล้วพอตอนที่ทางคนเจ็บเนี่ยออกมานะจากตรงสนามบินตรงนี้นะคะ
ก็จะมีพวกแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลฉาง

ซึ่งอย่างที่บอกแล้วคุณนัทพงศ์เขาก็เจ็บบริเวณขาเพราะโดนสะเก็ดระเบิดนะ
เจ้าตัวก็ยืนยันแบบนี้บอกโอ้โหรู้สึกเลยกลัวหลอนกับเหตุการณ์นี้
ไม่กล้าที่จะกลับไปที่อิสราเอลอีกแล้ว
แล้วก็หลังจากมีการผ่านกระบวนการตรวจสอบต่างของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็แรงงานทั้งหมดก็เดินทางออกจากสนามบินด้วยรถบัสค่ะ

คุณนัทพงศ์เองเนี่ยได้เจอกับครอบครัวด้วย
ลองไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
คือภาพการเจอกันระหว่างแรงงานชาวไทยที่เดินทางกลับมาเนี่ยกับครอบครัวเนี่ย
คือแต่ละคนเนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นแล้วดีใจด้วยนะคะ

คือปลอดภัยกลับมาได้กลับมาอย่างปลอดภัย
ได้เจอครอบครัวอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งนะคะ
ส่วนทางด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานอุตภเปานะคะ
คุณท่านพลเรือเอกสิทธิชัยต่างใจ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าท่านนายกเนี่ย
กำชับนะให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ต้องระดมสรรพกำลังยุทโธปกรณ์ต่างๆ
ไปช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล
ที่ต้องการกลับประเทศให้เร็วที่สุด
กองทัพเรือเองจะมีสายการบินฟลายดูไบ
บินตรงจากเมืองดูไบสหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ
ลงที่ท่ากาศยานอุตภาวทุกวัน
ซึ่งก็จะมาลงวันละหนึ่งเที่ยวบินอยู่แล้วค่ะ
อันนี้จะช่วยประสานกันเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ
เบื้องต้นมีแรงงานไทยประสงค์ติดต่อ
ขอกลับบ้านเกิด เจ็ดพัน คน
แล้วก็จะทยอยเดินทางกลับเฉลี่ยวันเว้นวัน

ตามที่รัฐบาลสั่งการไว้แล้วก็ทุกฝ่ายต้องร่วมกันค่ะ
เพื่อที่จะนำพาแรงงานกลับสู่ประเทศไทย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีกลุ่มแรงงานไทยเดินทางกลับมาเพิ่มอีก
รอบนี้เยอะหน่อยนะคุณคิง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ

มีข้อมูลเพิ่มเติมจากทางด้านคุณหมอชนน่านศรีแก้วรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นข้อมูล
จากศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขครับ
บอกว่าวันนี้ครับแรงงานไทยที่เดินทางกลับประเทศ เก้าสิบ คน
เป็นผู้ชาย แปดสิบแปด คนผู้หญิง สอง คน

ไม่พบปัญหาทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตนะครับ
แต่ทีนี้ครับถ้าหากว่าดูยอดรวม
ตั้งแต่เริ่มมีคนไทยทยอยกลับมา
จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้
เป็นยอดรวมล่าสุดนะครับที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
จากอิสราเอลเนี่ยเป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผู้หญิง สาม
ในจำนวนนี้ก็ดูแลทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายครับ
ตรวจสอบพบว่าคนที่มีบาดแผลเนี่ยมีเจ็ดราย
คนที่มีบาดแผลก็ส่งตัวไปรักษาต่อทั้งหมดสามราย
ขณะนี้ผู้บาดเจ็บสองรายเดินทางกลับบ้านได้แล้ว
เหลือหนึ่งรายที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตาก
ส่วนผู้ป่วยที่ต้องคัดกรองเรื่องสุขภาพจิตนั้น
พบว่ามีความเครียด ห้า ราย นอนไม่หลับ เจ็ด รายครับ
คือเหมือนกับมีอาการตื่นตัวหรือตื่นเต้นมากเกินไปเนี่ยห้ารายด้วย
และมีความจำเป็นต้องส่งไปพบกับจิตแพทย์สามราย
เข้าใจเลยครับกับสถานการณ์ที่เขาเจอเจอกันมา เข้าใจจริงๆ
เพราะว่าหลายคนนั้นคือ ผ่านความเป็นความตายกันมาเนอะ
แล้วภาพที่ปรากฏออกมาหลายคนที่หนีเอาตัวรอดนะนะ

คือคงต้องใช้เวลาในการปรับสภาพจิตใจพอสมควร
หนึ่งในแรงงานไทยที่เดินทางกลับมากับเที่ยวบินล่าสุด
ในวันนี้ล็อตที่สามเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
มีภาพวินาทีชีวิตครับพากันอบพยพหนีตายฮะ
วินาทีนั้นตอนที่อยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
สิ่งที่เขาเห็นกลุ่มคนที่เขาเห็นเขาแยกไม่ออกหรอกว่าใครเป็น ใคร อืม ใช่
แต่ทันทีที่รู้ว่ามีทหารมาช่วยเนี่ยสั่งให้ทำอะไร
เขาก็ต้องรีบทำดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นี่ฮะ นาทีชีวิตครับที่นายสุรชาติ โอ้โฮ
นโยพันธ์อายุ สามสิบสี่ ปี ชาวหนองบัวลำพูครับ
หนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนั้น
เพิ่งเดินทางกลับมาถึงไทยในวันนี้

ในคลิปจะเห็นว่านายสุรชาติและเพื่อนชาวไทยวิ่งหนีตาย
เอาตัวรอดอบพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย
นายสุรชาติบอกว่าตัวเขาเองไปอยู่ที่อิสราเอลสี่ปีกว่าแล้วครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงเท่าครั้งนี้มาก่อน
หลังจากที่กลุ่มฮามาสบุกไล่ถล่มไล่ยิงไล่ทำร้ายพวกเขา
ก็หลบไปซ่อนตัวอยู่ในโรงงานครับ

ไปประมาณสองวันตัวเขาเองและเพื่อนรวมหกคน

เนื่องจากว่าจุดที่หลบนั้นอยู่ในโรงงานไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
ตัดสินใจออกไปจากที่ซ่อนห่างไปประมาณร้อยเมตร
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มฮามาส
แต่งชุดทหารบุกเข้ามาใช้ปืนกราดยิงแบบไม่เลือกหน้าครับ โอ้โห
ตัวเขาเองถูกกระสุนยิงเข้าที่มือบาดเจ็บนะฮะ
ก็เลยรีบวิ่งหนีตายไปยังจุดซ่อนตัวในโรงงานครับ
นี่ฮะมือต้องพันผ้าพันแผลไว้แบบนี้
หลังสิ้นเสียงปืนตัวเขาเองและเพื่อนคนไทยอีกสิบคน

สกัดกั้นไม่ให้กลุ่มฮามาสเข้ามาในโรงงานได้
แล้วก็คอยจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือจากทางการครับ
เสบียงครับ อืมเขาเราก็มาขอเฮา ครับ

อีกหนึ่งคนครับนายธรรมนูลวิรุณพันธ์
อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาถึงประเทศในวันนี้
บอกว่าตัวเองทำงานที่อิสราเอลมา สี่ ปีกว่าครับ
ที่แคมป์มีแรงงานชาวไทยกว่า สี่สิบ คน
แล้วก็ตอนนี้ออกมาหมดแล้วกำลังรอที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ค่ะ
โดยที่ทำงานอยู่ใกล้กับฉนวนกาซ่า
ระยะห่างประมาณหกกิโลเมตรครับ อืม
ที่ผ่านมาพวกเขาเห็นทั้งสองฝ่ายสู้รบประทะกัน
บนน่านฟ้ายิงจรวดสกัดกันเกือบทุกวัน
จนเริ่มชิน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กลุ่มฮามาสบุกมาทางชายแดน
จนถึงหน้าโรงงาน โชคดีว่าทหารอิสราเอลนั้นมาสกัดเอาไว้ได้
วันเกิดเหตุตัวเขาเองและเพื่อนห้าคนพยายามติดต่อทางการไทย
จนได้รับความช่วยเหลือครับ แต่ว่าจุดที่หลบอยู่นั้นต้องให้ทหารอิสราเอล
เป็นคนมาพาออกไปเท่านั้นครับ
แคมป์เฮามีหลายคนบ่คนไทย รวมๆมันก็ประมาณสี่สิบครับ โอ้หลายคนเดะออกมาได้เบิดไปคะ เบิดสี่สิบคนเลย ตอนนั้นเราตัดสินใจติดต่อทางการไทยบ่คะเฮ็ดจั่งใด ก็เบิดแล้วครับเบิดทุกคนแล้วครับ ครับผมก็ติดต่อ
ทั้งสถานทูต ครับให้ ว่าอยู่จุดนั้นจุดนี้ครับ ครับ ให้เขามาช่วยเหลือ
ผมให้ทหารทหารอิสราเอลพาออกไปครับมาหับไปครับครั้งนี้แหละครับ
หนักสุดแล้วครับ ครับทุกครั้งก็ หนักสุดเลย
บ่มีลงภาคพื้นบ่มีลงมายิงคน อะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวพาไปดูอีกเพราะว่าเรามีคลิปมีเสียงมีภาพจากหนึ่งในแรงงานไทย
มาแล้วคุณคิงเชื่อไหม
การเล่าของเขาเนี่ยคือเราฟังแล้วเรายังขนลุกเลย
เขาบอกว่ากลุ่มฮามาสถึงขั้นมาเคาะประตูที่เขาซ่อนตัวในนั้น

เจ้าตัวบอกแบบนี้เลยเหมือนล่อให้ออกมายิง

ยิงมามันยุบ เจ้าจะโทรหาลูกลูก

ใกล้ๆเหรอแถวๆน่ะ

แต่เผยแพร่คลิปนี้ออกมาให้เราได้ดู
คือเสียงปืนมันดังสนั่นอยู่ตลอดเวลา
แล้วเนี่ยคือทุกคนกลัวกันหมดเลยนะคะ

คลิปเหตุการณ์ที่คุณประเสริฐสมณสิงห์นะคะ
อายุสามสิบแปดอายุสามสิบสี่ปีค่ะ

ตอนเกิดเหตุถูกบุกโจมตี
เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะเลย
ตัวเขากับเพื่อนเองตกใจและพยายามหลบอยู่ในที่กำบังค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะอีกคลิปหนึ่ง
คลิปนี้คุณประเสริฐบอกว่าตัวเขาหลบอยู่ใต้รถไถ
เพราะช่วงท้ายของรถไถมันทำจากเหล็ก
แล้วคิดว่าไอ้เหล็กเนี่ยมันน่าจะแข็งแรงเพียงพอ
เป็นที่หลบภัยได้ปลอดภัยที่สุด
เดี๋ยวลองดูนาทีนี้หน่อยเขาบอกเห็นแสงไฟของจรวดด้วยค่ะ
มาใกล้เกิน โอ้ย ไม่ได้ โอ้ มันก็ขึ้นมากสิวะ
เราดูกันแบบนี้เรายังกลัวเลยนะคุณคิงคุณผู้ชม
นึกถึงคนที่ต้องไปประสบเหตุเองนะคะ
ท่านคุณประเสริฐนะคะแรงงานไทยคนนี้เนี่ย
อย่างที่บอกค่ะเป็นชาวจังหวัดนครพนม
เล่าต่อด้วยนะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
กับเจ็ดเดือนเท่านั้น ที่ผ่านมาก็เห็นมาตลอดเรื่องของการปะทะกันทางอากาศเป็นระยะระยะ แต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดเลย แล้วเรียกได้ว่ามาทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ ทางอากาศทางน้ำภาคพื้นดิน ถ้าย้อนกลับไปเขาเล่านะคะ เจ็ดตุลาคมตอน เจ็ดโมงเช้า ตัวเขาว่าขับรถไถจะออกไปทำงาน ยังไม่ทันถึงไร่เลย ต้องรีบจอดรถไถหลบข้างทางก่อนเพราะอะไรก็จะ
ที่คุณผู้ชมเห็นข้ามหัวไปข้ามหัวมาน่ะมันมาแบบหลายร้อยลูกย้ำหลายร้อยลูกนะคะตัวเขาเองกับเพื่อนๆต้องไปหลบอยู่ใต้รถไถอย่างที่บอกอะค่ะแล้วก็โทรหานายจ้างบอกให้นายจ้างรู้ว่านี่เขายิงกันอยู่นะแต่นายจ้างดันบอกว่าอะไรรู้ไหม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็หยุดยิงตัวเองเนี่ยกลัวมากตอนนว่าไงฮะั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วว่าไม่น่าจะหยุดยิงแหละก็เลยต้องพยายามหนีขับรถไถกลับไปที่แคมป์คนงานค่ะระหว่างทางที่กลับ
เข้าไปตรงบริเวณหมู่บ้าน เห็นกลุ่มก่อการร้ายไล่กราดยิงคนในหมู่บ้าน เขาก็เลยรีบเข้าแคมป์ไปหลบอยู่ในห้องพัก พอเข้าไปที่ห้องพักได้นะคุณคิงคุณผู้ชมช็อตนี้แหละฟังให้ดี
คุณประเสริฐบอกว่าเขาล็อกประตูอย่างแน่นหนา มีกลุ่มฮามาสมาสามคนค่ะ บุกเข้ามาในแคมป์คนงาน
เจ้าตัวบอกผมก็เลยหลบอยู่ด้านในสุดเลยหลังจากนั้นเดินมาเคาะประตู
ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งแล้วตะโกนพูดคำว่า ไทยแลนด์ไทยแลนด์ตัวเขาคิดเลยว่าไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่คนไทยแน่นอน เพราะสำน้ำเสียงอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่น่าจะใช่คนไทยลักษณะการพูด ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทหารอิสราเอลด้วย คุณประเสริฐบอกแบบนี้ เพราะอะไร
เพราะปกติไม่มีใครเขามาเรียกกันแบบนี้หรอก ตัดสินใจไม่ยอมเปิดประตูเด็ดขาด
แล้วตอนนั้นโทรหานายจ้างบอกด้วยค่ะว่ามีกลุ่มฮามาสบุกมาแล้วนะ
นายจ้างพาทหารมาสามสิบนายมาช่วยเหลือจนได้ค่ะ
สุดท้ายก็จับกลุ่มฮามาสเอาไว้ได้สำเร็จแล้วพาพวกเขาไปยังจุดปลอดภัย
ตอนวินาทีก่อนที่ทหารจะมาคุณนึกถึงภาพนะคุณคิง
แต่ไม่ออกมานาทีนั้นเขาคิดแล้วว่าเขาไม่รอดแน่ค่ะ
วันที่เจ็ดกำลังไปทำงานครับเพราะว่าโรงงานหกโมงครึ่ง
กำลังขับรถไถแหละออกไปเอาเพื่อน ร่วมงานนี่แหละออกไป
เพราะว่าเป็นคนขับรถไถ ขับไปยังไม่ถึงที่ทำงานเลย
ได้จอดข้างทางก่อนเพราะว่ามันยิงกันเยอะ
ได้ยินแล้วก็โทรหานายจ้างอีกครั้งหนึ่ง
นายจ้างก็บอกว่าให้หลบอยู่ในห้องไม่ต้องออกมา
เข้ามาสามคนเพราะก็ไม่รู้นะว่า เข้าไปในแคมป์
เขามาเคาะประตูดึงประตู
แต่พวกผมก็เรียกถามอย่างนี้
มันก็บอกว่า Thailand Thailand มันเรียกเรียกพวกผมอะ
พวกผมก็มันไม่ใช่แล้วผมว่าก็ไม่พากันเปิดครับ
เพราะอะไรเราถึงคิดว่าการที่มาเรียกไทยแลนด์

เพราะว่ามันไม่เหมือนเพื่อนเรียกแล้วครับ
เขาเรียกอย่างนั้นเขาก็บอกว่าระวัง
นะเขาบอกนายจ้างเขาบอกว่าระวังก่อนนะ
โอ้โหนาทีนี้ยิ่งกว่าเฉียดตายนะคะ คุณคิงคุณผู้ชมค่ะใช่ครับ
แล้วคุณประเสริฐเนี่ยพี่ประเสริฐยังบอกต่อด้วยนะ
วันนี้กลับถึงเมืองไทยแล้วคือรู้สึกอย่างเดียวเลย
โล่งไปหมดเลยแล้วก็ดีใจด้วย

แต่ถ้าถามว่าถ้าสถานการณ์มันสงบลงล่ะ
จะกลับไปทำงานหรือเปล่าเจ้าตัวบอกเดี๋ยวขอคิดดูก่อนละค่ะ
ในขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีครับ
ไปร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือคนไทย
นายกเศรษฐาทวีสินครับบอกว่าหลังรับฟังข้อมูลแล้ว

หนึ่งก็คือการนำคนออกมาจากจุดเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้ทางบกทางเรือในอิสราเอลนั้นปิดไปแล้ว
เหลือทางเดียวก็คืออบพยพทางอากาศเท่านั้น
เรื่องที่สองก็คือจำนวนเที่ยวบินที่จะเข้าไปนำคนไทยกลับมายังประเทศเนี่ย
ยังไม่เพียงพอ เวลานี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ย
หาเครื่องบินมาได้ สามสิบสอง เที่ยวบินรวมแล้ว น่าจะจุคนได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คน
แต่ว่าความประสงค์ที่อยากจะกลับประเทศไทยเนี่ย
ตัวเลขล่าสุดเมื่อกี้นี้นะฮะที่เราอัปเดตไปเนี่ย
ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าคนละ เจ็ดพัน กับอีก ห้าสิบแปด คน ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นกราฟิกอีกครั้งก็ได้ครับที่สรุปตัวเลขคนไทย อืม
ตัวเลขมันยังไม่พอดีกันอยู่เห็นไหมฮะ อืม ใช่
กรอบสีม่วงนั่นน่ะ เจ็ดพันห้าสิบแปด คน
แต่ว่าเครื่องบินที่หามาได้ สามสิบสอง เที่ยวบิน
จะจุคนได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คน

เชื่อว่าคนที่อยากจะกลับประเทศไทยน่าจะมีเพิ่มขึ้น
เพราะสถานการณ์ในอิสราเอลนั้นยังไม่น่าไว้วางใจ
ลองฟังนายกเพิ่มเติมครับ พยายามจะหาช่องทางเพิ่มมากขึ้น ที่จะเพิ่มเที่ยวบิน ยังไงก็ตามที่พยายามเอาคนไทยกลับมาที่อยากกลับมากลับมาให้ทันสิ้นเดือนนี้ให้หมดผู้ใหญ่หลายท่านก็เสนอมาเรื่องเช่าเครื่องบินเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น แล้วก็มีการหลายๆท่านเองก็คงที่ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คงเห็นเครื่องบินแอร์บัส
เอ สามแปดศูนย์ ที่มีสองชั้นน่ะ จุได้ประมาณห้าร้อยกว่าคนเนี่ยก็มีคนถามตลอดเวลาทำไมไม่เอาเครื่องเหล่านั้นไปรับนะครับก็มีการสอบถามกันมีการพูดคุยทางการบินไทยซึ่งรับการชี้แจง
ซึ่งก็เป็นความจริงแล้วก็แล้วก็ทำไม่ได้
ก็คือว่าเครื่องบินเหล่านั้นจอดมานานแล้ว
ต้องนำไปซ่อมทำนุบำรุง

ก็ต้องไป reskill ใหม่อีกรอบนึง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราตระหนักดีว่า
เป็นเครื่องบินที่บรรทุกคนได้เยอะที่สุด
ก็เมื่อกี้ก็มีการสั่งการว่าให้

ส่วนเรื่องการช่วยเหลือตัวประกัน

ประกันได้ การที่ยังติดต่อไม่ได้และไม่มีข่าวร้ายออกมา ก็ยังถือว่ายังมีความหวัง
และทุกวันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องพยายามทำกันอย่างเต็มที่และยังไม่มีหมดหวัง
ยังไม่มีสิ้นหวังครับ พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไทยนั้น
จะไม่เปลี่ยนแปลงท่าทีใดๆต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังคงความเป็นกลางจะไม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง
พยายามจะช่วยเจรจากับทั้งสองฝ่าย โดยจุดมุ่งหมายของไทยก็คือ
พยายามช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้มากที่สุด และต้องการช่วยให้ได้ครบทุกคนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับขออัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
และขออภัยด้วยที่เมื่อสักครู่นี้รายงานตัวเลขของการถูกจับเป็นตัวประกัน

เอาเป็นว่าณตอนนี้เวลานี้เรายึดอ้างอิงจากกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักก่อนก็แล้วกัน
เพราะวันก่อนผมได้คุยกับโฆษกระทรวงการต่างประเทศว่า
จะยึดข้อมูลหน่วยงานไหนดีเพราะบางทีข้อมูลไม่ตรงกันให้ยึดกระทรวงต่างประเทศนะฮะ
แต่ละวันจะมีการแถลงประมาณ สอง รอบ สิบเอ็ด โมงกับบ่ายสามแต่บางวันอาจจะปรับเหลือรอบเดียว
ณตอนนี้นาทีนี้วันนี้ สิบห้า ตุลาเสียชีวิตเป็น ยี่สิบแปด ศพ ยอดตายเนี่ยเพิ่มขึ้น
ยอดคนเจ็บเท่าเดิม สิบหก คน คนถูกจับเป็นตัวประกันนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรวมแล้วเป็น สิบเจ็ด คนณตอนนี้นะครับ
ตัวเลขอื่นนั้นเรายังไม่ยืนยันยังไม่ confirm นะต้องขออภัยตรงนี้อีกครั้งค่ะ
คนที่ขอกลับไทย เจ็ดพันห้าสิบแปด คน และยังไม่ขอกลับไทยมียอดอยู่ที่ แปดสิบห้า คนครับ
แล้วก็จากสิ่งที่ทางการนะคะ รัฐบาลไทยเนี่ยพยายามยืนยันว่าจะช่วยเหลือทุกคนที่เป็นแรงงานไทยในอิสราเอล
คุณผู้ชมคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความหวังให้สำหรับหญิงสาวคนนี้
เธอบอกว่ามันมีการเผยแพร่ภาพภาพหนึ่งซึ่งเป็นคลิป ความยาวเนี่ยแค่ สาม วินาทีเท่านั้นนะคุณคิง
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกล็อกคอแล้วถูกลากไปเธอมั่นใจว่านี่คือสามีของเธอแน่
แล้วเธอยังไม่รู้ชะตากรรมเพราะติดต่อสามีไม่ได้เลยลองไปดูคลิปค่ะ
คลิปนี้อย่างที่ขวัญบอกคุณผู้ชมนะคะ คือสั้นสั้นมากๆ
เราเอามา replay ให้ดูซ้ำ freeze ภาพไว้ให้ได้เห็นผู้ชายคนนี้
ถูกล็อกคอสังเกตนะคะแล้วลากไปแบบนี้เลยค่ะ
คือนี่แหละค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้รับการติดต่อจากหญิงสาวรายหนึ่งชื่อว่านางสาวสุนทรีแซ่หลี
เป็นชาวบ้านกิ่วดอยหลวงที่ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของที่เชียงราย
บอกว่าเธอมั่นใจเลยผู้ชายคนนั้นที่เห็นในคลิป
เป็นสามีเธอแน่นอน สามีเธอชื่อว่าในกงแซ่เล่าอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาติบันชาติภัณฑ์ชนเผ่าโม้ง
แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
ย้ายมาอยู่ที่อำเภอเชียงของนะคะ
แล้วก็ไปทำงานที่อิสราเอลค่ะ
ทำงานอยู่ในสวนอโวคาโดที่คิบบุตรนั่นเอง

ซึ่งแคมป์คนงานที่สามีเธอพักนั้น
ห่างจากฉนวนกาซ่าแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ

คือเป็นนี่สามีของเธอนะคะนี่
นี่คือที่สวนอะโวคาโดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือภาพของสามีแล้วเธอก็บอกว่าเธอมั่นใจเลย

เธอเล่าต่อแบบนี้เธอติดต่อสามีได้ครั้งสุดท้าย
ย้อนกลับไป เจ็ด ตุลาคมตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ตอนนั้นน่ะสามีเนี่ยมีการไลฟ์
ไลฟ์ค่ะสดแล้วก็เธอได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดอยู่ตลอดเวลา
ใช้เวลาในการไลฟ์ของสามีเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด นาที
แล้วนั่นแหละคือคลิปสุดท้าย หลังจากนั้นเธอขาดการติดต่อกับสามีไปจนถึงวันนี้ ตอนนี้เธอเป็นห่วงสามีมากแล้วก็เครียดนะคะ เพื่อนที่หนีออกมาจากแคมป์คนงานได้ จากแคมป์คนงานเดียว
สามีของเธอติดต่อกลับมาบอกแบบนี้ว่า
สามีของเธอกับเพื่อนแรงงานที่เป็นชาวอีสานสามคน
ยังคงพักอยู่ในแคมป์คนงานนั้นนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้น
ไปเจอคลิปที่ถูกเผยแพร่กันค่ะ
อยู่ในเว็บไซต์แห่งหนึ่งแล้วมีคนส่งมาให้เธอดู
ตอนที่เธอเห็นคลิปเธอก็สงสัยนะ

ผู้ชายที่อยู่ในคลิปและถูกล็อกคอนั้น

นอกจากนี้ยังมีข้อความแชทจากเพื่อนของสามี

ทหารบอกว่ายังไม่ตาย
และสามีเธออาจจะอยู่ในกลุ่มที่โดนจับไป
เธอก็เลยเริ่มมีความหวังขึ้นมาว่าสามีเธอจะยังมีชีวิตอยู่
และเพื่อนสามีก็ยังส่งข้อความมาบอกอีกว่า

เพราะถ้าอิสราเอลไม่ยอมสงบศึกก็จะไม่มีการปล่อยตัวประกัน

วิงวอนขอให้รัฐบาลช่วยเหลือสามีให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ฝั่งหนูว่าเขามีข่าวอะไรบ้างไหมที่เกี่ยวกับแฟนหนูอะไรอย่างนี้เพราะว่า คนที่รออยู่ที่บ้านนี่ ก็ไม่ไหวเหมือนกันอยากได้ยินข่าว แล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าทุกคนที่บ้านก็
เห็นเธอร้องไห้ทุกข์ใจแบบนี้เราเห็นใจมากๆเลยนะคะ

เธอบอกตอบแบบนี้สามีเธอเป็นลูกกำพานะ

แล้วเนี่ยแหละสามีเธอก็เลยเป็นเสาหลักของบ้านค่ะ
เมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เองนะคะไปได้ไม่กี่เดือนเท่านั้น
เพราะว่ามีความจำเป็นในการต้องหาเงินมาใช้จ่ายกับครอบครัว

ตอนนี้อยากให้สามีกลับมาประเทศไทยอย่างปลอดภัยค่ะ

รอคอยจะได้เจอหน้าคนที่รักกลับมาอย่างปลอดภัย ค่ะ
แต่สำหรับครอบครัวนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าครับ
ครอบครัวนายพิทักษ์โทแหล่ง
หนึ่งในแรงงานไทยที่อิสราเอลชาวจังหวัดขอนแก่น
นายพิทักษ์นั้นเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
จากภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
นายพิทักษ์โทแหล่งอายุห้าสิบสองปีครับ
เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลถูกยิงเสียชีวิต
โดยพบศพถูกยิงอยู่กลางถนนใกล้กับรถยนต์ของเขา
ซึ่งครอบครัวเห็นภาพจากข่าว
ตกใจแล้วก็ช็อกมากนะฮะ
วันนี้คุณออสซี่ดนรวีนักข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่บ้านป่าหวายตำบลดอนดู่
อำเภอหนองสองห้องที่จังหวัดขอนแก่น เป็นบ้านของนายพิทักษ์ ได้พบกับนางจำปีครับภรรยาเล่าให้ฟังว่าเธอโทร
พิทักษ์ครั้งสุดท้ายช่วงเช้าเจ็ดตุลาคม ประมาณตีห้าครับได้คุยกันแค่สี่นาที
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนก็เลยถามว่านั่นเสียงอะไรอะ
นายพิทักษ์ตอบติดตลกกลับมาบอกเสียงประทัด
จัดงานออกพรรษามั้งแล้วก็วางสายไป
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
ลูกสาวนายพิทักษ์โทรมาบอกว่าได้คุยกับนายจ้างของพ่อแล้ว
นายจ้างบอกว่าพ่อโดนยิงตาย
เธอเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยให้น้องชายติดต่อกับลูกสาวอีกคนของนายพิทักษ์

วันที่เก้าตุลาคมแล้วเห็นรูปถ่าย
พบถูกยิงตายอยู่กลางถนนใกล้กับรถยนต์ของเจ้าตัว
เธอได้คุยกับแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ใกล้กับฟาร์มที่นายพิทักษ์ท
งานอยู่ครับสันนิษฐานว่านายพิทักษ์อาจจะถูกจี้ให้ขับรถออกจากฟาร์มไก่
ไปจนถึงจุดที่โดนยิง
คุณพ่อผายอายุ แปดสิบสอง ปี
ดูแลมานานเกือบสองปีแล้วตั้งแต่คบหาดูใจกัน
นายพิทักษ์เองนั้นจะกลับมาเยี่ยมพ่อ
ตามจังหวะเวลาที่เอื้ออำนวยนะฮะ

ก็จะส่งเงินมาให้พ่อใช้จ่ายอยู่เรื่อย
วิดีโอคอลมาหามาพูดคุยกัน

บอกตรงๆว่าเธอยังทำใจไม่ได้ครับ แต่ว่าได้ยินเสียงปงปังปงปังอยู่ตอนนั้น จ้า ปนี้ก็เลยว่าอ๋อบ่ได้ยินคักว่าสิเปิดกล้องโทรศัพท์ แต่แกบอกว่าเป็นเสียงจุดประทัด อ๋อ
ปิดบ่ได้ อืมครับ โทรศัพท์เปิดบ่ได้ติดอยู่แต่ว่าเปิดเปิดหน้าจอบ่ได้จังซี่นะ บัดนี้ก็เลยเอาคันสั้นก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อสั่นก็เลยวางซี่ ก็เลยปิดเว้าคุยกันสี่นาที จากนั้นติดต่อไม่ได้ โทรไปก็ไม่มีสัญญาณ ครับ อืม ด้านคุณพ่อนายพิทักษ์ครับพ่อผายบอกว่าตกใจมาก
หลังรู้ข่าวว่าลูกโดนยิงตายเมื่อสองสามวันก่อน

ลูกชายไปอยู่อิสราเอลมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วส่งเงินมาให้พ่อแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ขยันทำงานและห่วงพ่ออยู่ตลอด
จะมาเยี่ยมพ่อเมื่อปีที่แล้วนี้เอง
ก็ไม่คิดเลยว่านั่นคือการกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งสุดท้ายของลูกชาย
อยากให้รัฐบาลเนี่ยนำร่างลูกชายกลับมาให้ครอบครัวได้ทำพิธีทางศาสนาครับ
เขาเป็นลูกชายที่ดี มีน้ำ
ใจกับพ่อกับแม่ได้ยิน
เขา ลูก โอ้
ย คิดนำลูกนำเต้า
ครับนางนงลักษณ์บอกว่ายังทำใจไม่ได้

ปกติแล้วพี่ชายจะทำงานส่งเงินมาเลี้ยงดูพ่อแล้วก็ครอบครัว
เมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยที่พี่ชายกลับมา
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้นปีหกเจ็ดจะกลับมาอยู่ไทยถาวรแล้ว

ไม่คิดเลยว่าพี่ชายจะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
จากนี้ไปก็คงต้องดิ้นรนหาเงินให้มากขึ้น
เพื่อเลี้ยงดูพ่อที่กำลังแก่เท่า
และอยากให้ทางการเร่งช่วยเหลือนำร่างของพี่ชายกลับมาให้ได้ครับ
พอพี่เขามีแกก็เลยโทรมาหาเพื่อจะอยากให้พี่ได้ดูกับพ่ออย่างนี้
ทำไงได้นะ เราก็ไม่อยากให้เกิด แต่มันเกิดแล้วเราก็เสียใจด้วย แกแกบ่นว่าอย่ากลับปีนี้แหละ
แกอยากกลับบ้านจะมาอยู่กับพ่อ
แกก็คุยให้น้องฟังอยู่

บอกว่าจะมาอยู่กับพ่อจะมาดูแลพ่อเอง
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ต้องสูญเสียด้วยนะคะครับ
ในขณะเดียวกันฝั่งครอบครัวที่ได้ต้อนรับ
คนที่รักเนี่ยคนในครอบครัวแรงงานไทยในอิสราเอล

ก็จะมีภาพบรรยากาศของความชื่นมื้นที่เกิดขึ้นในวันนี้
หน่อยค่ะ ปลอดภัยแล้ว
นี่แหละค่ะเป็นวินาทีนะคะที่ครอบครัวได้เจอหน้ากัน
นี่คือหนึ่งในแรงงานไทยชื่อคุณชัยยะค่ะบุญสัง
โผล่กอดกับครอบครัวโดยเฉพาะคนเป็นแม่
อดกันไปร้องไห้กันไปแม่พูดด้วยนะปลอดภัยแล้วนะลูก
คนที่ร้องไห้ไม่หยุดก็คือลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบนี่แหละค่ะ
บอกว่าคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงพ่อมาก

ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาเจอครอบครัวแบบนี้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมีโอกาสได้รอดกลับมาหรือเปล่า
เพราะตอนนั้นต้องหนีหลบเข้าไปอยู่ภายในแคมป์นานถึงสามวัน
ไม่มีกระทั่งน้ำไม่มีอาหารให้เลยค่ะ

ก็ต้องขึ้นไปหลบอยู่บนหลังคาของโรงงาน

กว่าจะมีทหารและหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือไปยังจุดปลอดภัย
ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอครอบครัวอีกครั้ง
ขอบคุณทุกภาครัฐนะคะที่ช่วยเหลือ
ทำให้กลับมาประเทศไทยได้อีกค่ะ
แย่มากครับรู้สึก อยากกลับบ้านอย่างเดียว เราไม่อยากกลับไปแล้วใช่ไหม ไม่อยาก
คิด เอาตัวรอดอย่างเดียวกลัว
ใช่ครับ ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าทุกครั้งไหมคะพี่วอ การซ้อม ใช่ครับเพราะว่า
ครั้งที่แล้วมีแค่ปีที่แล้วมีแค่ยิงกัน

คุณสมชายบุตรศรีค่ะอายุสี่สิบห้าปี
ก็เดินทางกลับมาสวมกอดกับครอบครัว

อดลูกชายแล้วก็ภรรยาร้องไห้กันใหญ่เลย
พ่อของคุณสมชายเองก็เอามาเนี่ยมีมีสังผ้าฝ้ายค่ะ
ผูกข้อไม้ข้อมือนะคะเพื่อเรียกขวัญกลับมาค่ะ
เจ้าตัวเล่าแบบนี้กลุ่มฮามาสเนี่ยมาล้อมโรงงานอยู่ห้าคน

ตอนนั้นต้องเข้าไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยสามวัน
มีสิ่งเดียวคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยห้าซอง
แบ่งกันกินต้องประทังชีวิตเอาไว้ก่อน
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
ถ้าเกิดไม่มีทหารเข้าไปช่วยเชื่อว่าตัวเองก็คงจะไม่รอดนะคะ
แล้วยังมีการเผยแพร่คลิปวีดีโอนะ
ตอนแรงงานไทยหมอบหลบกระสุนหลบระเบิด
ให้ได้ดูกันอีกด้วยก็ให้สื่อเราได้ดูนะคะ
มีทั้งเสียงไซเรนแงนมองฟ้าระเบิดก็พุ่งมาหา
คลิปนี้เราก็ให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วนะตั้งแต่ตอนต้นนะนะคะ

เหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองไหมพี่

ก็อยากจะกลับบ้านมาหาลูกนะครับ
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างเมื่อกี้คุยกับภรรยาพี่
เขาบอกเขาเตรียมแกงเห็ดเขาเตรียมตั๊กแตนทอดไว้ให้พี่ด้วยเนี่ย
เจ้าตัวเล็กบอกจะอยากไปเที่ยวบางแสน

อีกหนึ่งแรงงานไทยค่ะ ชื่อนายประเวศดาแพงอายุ สามสิบ ปีค่ะ
ตอนเกิดเหตุหกโมงเช้านอนอยู่
จรวดเนี่ยหลายร้อยลูกเนี่ยโอ้โหมากระหน่ำกันแบบจำนวนมาก
มีการยิงกระสุนปืนอะไรอีกมากมาย
ตัวเนี่ยต้องหลบอยู่ในห้องนอนในแคมป์คนงานนะคะ
เอาผ้าห่มมาคลุมโปงเอาไว้เดี๋ยวลองฟังเสียงเขา เล่าหน่อยค่ะ ก็มี ตบตีนะครับแต่ก็ไม่
คือของผมอยู่ในห้อง
เขาไม่เห็นเขามาเอาของเอาอะไร
แต่เขาไม่ได้ยิงปืน พอเขาเอาของอะไรเสร็จเขาก็ไปครับ

หลบอยู่ยังไงไปหลบอยู่ตรงมุมไหนของห้อง

ครับ เขาก็ไม่ได้เปิดเข้าไปข้างในนะ

ในใจเราตอนนั้น คิดอะไรอยู่?

ภาวนาอย่าเข้ามาห้องเรา ครับ